ดาราเนี่ยเขามักจะมีแก๊งมีกวนของเขา
ไม่ว่าจะเป็นแก๊งนางฟ้าแก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขา
แต่แก๊งไหนก็ต้องหลบซ้ายหลบขวาเลยนะคะ
เมื่อเจอกับแก๊งรุ่นใหญ่ไฟกระพริบรุ่นนี้ล่ะค่ะ

คุณดูแต่ละคนนะแล้วดูสองภาพเปรียบเทียบกันหน้าตาเปลี่ยนไปไหม

ไม่ค่อยจะเปลี่ยนเลยนะคะยังคงไว้แบบเดิมเลยก็ว่าได้

เออเขาบอกว่าอย่างนี้สคริปเขียนบอกว่า
ต้องบอกว่าเป็นภาพทรงคุณค่าและหายากสุด

ที่แฟนควรค่ากับการเซฟไว้เขาว่าอย่างนี้นะคะ
สำหรับการรวมตัวกันของแก๊งเพื่อนซี
ไม่ว่าจะเป็นนัทมีเรียแอนทองประสม
ธัญญาธัญเรศกิ๊กสุวัจนีบอยพีรพลแล้วก็อาร์ตพลังธรรม
บอกเลยนะว่าทุกคนที่อยู่ในเฟรมที่เอ่ยชื่อมาเนี่ย
ดีกรีฮอตระดับซุปตาในยุค เก้าสิบ เลยนะคะคุณ
งานนี้แม้จะมีการแซวเรื่องอายุกัน

แต่ก็ต้องยกทงขาวยอมแพ้นะคะ

ยังคงความสดใสอ่อนเยาว์ราวกับสตาฟเอาไว้เลย
ใบหน้าแต่ละคนเนี่ยก็หมดเป็นหลักหมื่นอยู่เหมือนกัน

อันนี้คืออาชีพเขาดาราเนี่ยหลายคน
คืออดีตเป็นไงเนี่ยปัจจุบันคือยังสวยหล่อจริงนะคุณผู้ชม
แล้วก็ทุกคนยังมีชื่อเสียงอยู่ในวงการด้วย
โดยเฉพาะพี่แอนทองประสมเนี่ยดิฉันว่าหน้าแทบไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไปเลย